ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะมีเรื่องราวที่เขาแชร์กันในโลกโซเชียลมีเดียค่ะ

ภาพเป็นลักษณะการแคปมาจากคลิปโป๊จากเว็บพรฮับ

ดูได้ดูได้มันต้องมีพื้นที่อะไรพื้นที่หนึ่งดูได้มั้ง
อ่านะคะและหลังจากนั้นเขาบอกว่าคนที่อยู่ในคลิปนี้ที่เป็นผู้หญิงในคลิปโป๊เนี่ย
เป็นน้องเบสนางสาวรักวนีคำสิง
นามสกุลคุ้น ก็เป็นลูกสาวคนสวย
ของพี่บาทใช่พี่บาทสมรักคำสิงนั่นเองนะคะ
หลังจากที่มีการแชร์เรื่องราวนี้ออกไปหัวใจคนเป็นพ่อคุณไม่สบายใจ
คือตอนแรกเนี่ยสองสามวันแรกนักข่าวโทรไปถามเรื่องมันเป็นยังไงมายังไงพี่
ถ้าไหว้พี่เขาอยู่เหมือนเดิมเลยนะ signature นะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยค่ะ
ตอบคำถามนักข่าวอยู่พักใหญ่ สองสาม วันคุณพ่อบอกโอ้โหตอบไม่ไหวละ
มาหาตำรวจดีกว่าจูงมือลูกมาแจ้งความนะคะ
คุณสมรักคำสิงและลูกสาวน้องเบสรักวนีคำสิง
และระบุว่านี่เป็นน้องเบสค่ะ
เธอคือเธอเก่งคอมพิวเตอร์ไงเธอเป็นยูทูปเบอร์นะ
เธอก็มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการ สืบย้อนหลังสักนิดนึง
เอาหลักฐานมาให้ตำรวจหมดเลยค่ะ

มีคนแคปภาพและบอกว่าเป็นหนูค่ะ
มองบางมุมมันก็คล้ายแต่หนูพูดตรงนี้เลย
ยืนยันไม่ใช่ตัวหนู คุณพ่อเองได้ข่าวแบบนั้นก็ไม่รู้สึกไม่สบายใจนะ ค่ะ
ช่วงที่ข่าวมันออกมาแรกนะคะรับสายนักข่าวกัน
โอ้โหจริงไหมพี่เรื่องราวมันเป็นยังไง
คุณพ่อบอกไม่อยากตอบแล้วพอแล้วมาแจ้งความดีกว่านะคะ
หลังจากนั้นค่ะคุณพ่อก็นัดหมายกับลูกมาแจ้งความนี่แหละนะคะ
นอกจากนี้นะคะน้องเบสรวบรวมคนแชร์ภาพ
ภาพลามกอนาจารย์ที่ถูกระบุว่าเป็นเธอเนี่ย
มาให้ตำรวจดำเนินคดีด้วย สามสิบสี่ บัญชีไม่ได้มาแจ้งความเฉย
เอาหลักฐานมาให้ด้วยฟังเสียงน้องเบสหน่อยค่ะ
ก็คือก็อยากให้ทุกคนนะคะที่ดูคลิปหรือว่าอยู่ในกลุ่มหรืออะไรก็แล้วแต่ให้สังเกตดีๆแล้วกัน
ค่ะก็คือทั้งหน้าตารูปร่างสีผิวคือไม่ใช่หนูแน่นอนก็ฝากด้วยค่ะว่าแบบเหมือนให้ให้สังเกตดีๆแล้วก็อย่าพาดพิงถึงหนูเพราะว่ามันทำให้แบบหนูก็เสียในเรื่องของการงานที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะ YouTube หรือว่างานต่างๆอะไรเงี้ยค่ะก็ฝากทุกคนด้วยนะคะก็ช่วยกันชี้แจงด้วยว่าไม่ใช่เบสแล้วก็ถ้าดูคลิปอื่นถ้ามีกรณีแบบนี้อีกก็คือสังเกตหน่อยค่ะว่าไม่ใช่เบสจริงๆค่ะ หลังจากที่ตำรวจรับ
หญิงในคลิปเขาก็เป็นผู้เสียหายเช่นเดียวกัน
ผู้หญิงคนนี้เป็นอดีตนักศึกษามหาวิทยาลัยชื่อดังในภาคอีสาน
เขาเอาโทรศัพท์มือถือไปซ่อม
แล้วก็คลิปหลุด
นี่แหละไปโผล่ในเว็บไซต์ชื่อดัง
คดีนั้นเขาก็ยังทำงานอยู่ กำลังจัดการให้ อยู่ อื ม
ตรวจสอบแล้วพบว่ามาจากบ้านใกล้เรือนเคียง
ริมฝั่งแม่น้ำโขงเกือบทั้งหมด
เป็นการคาดนะคะคาดว่าน่าจะเป็นการหวังผลทางการตลาด
ให้คนคลิกเข้าไปดูหลังจากคลิกเข้าไปดูแล้วเท่านั้นแหละค่ะ
มันก็จะมีอะไรให้เข้าไปดูต่อก็คือกรุ๊ปไลน์สิบแปดบวกนั่นเอง

ลิงก์ต่อๆกันไปหวังผลทางการตลาด
คุณต้องหาข้อมูลนะพ่อเขาเป็นอดีตนักมวยเหรียญทองโอลิมปิกนะ

เขาไม่ทนเหมือนกันนะลูกสาวเขานะคะ

ว่าตำรวจไทยทำงานไวอยู่แล้วนะคะ